โอ้โหไม่น่าเชื่อเรื่องแบบนี้จะมีด้วย
ยังไงฮะ อืม
ผัวเมียค่ะไปเล่นพนัน
คือคือไม่ได้สนับสนุนให้เล่นพนันนะครับ
เฉพาะพนันออนไลน์นะคะพนันทุกรูปแบบ
แต่ว่าสองผัวเมียคู่นี้ค่ะคุณผู้ชม
เขาไปแทงพนันออนไลน์พี่เบิร์ต

เออ แต่รู้ไหมคะสุดท้ายต้องไปร้องกับทนายตั้ม
เพราะว่ามีกลุ่มชายชะกันสักประมาณสิบกว่าคน

ไปบอกเลยคุณไปเล่นพนันออนไลน์แบบผิดกฎหมาย
เข้าใจไหมคะเว็บไซต์พนันแบบผิดกฎหมาย
แล้วโดนแจ้งข้อหาคือเล่นพนันออนไลน์

นี่ค่ะสุดท้ายเอาเรื่องไปร้องกับทนายตั้ม
เอาเงินไปสี่แสนแล้วเอาไปจริงด้วยนะคะ
นี่ค่ะผู้เสียหายนะคะ

หอบหลักฐานมาปรึกษากับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
นี่เป็นอะไรบ้างอะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดบริเวณทางเข้าออกหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางนา

นี่น่าจะเป็นปาเจโร่ไหม
เนี่ยวันที่สิบมีนาคมห้าโมงเย็นนะคะ

กลุ่มชายชะกันสักประมาณสิบห้าคน

บุกเข้าไปในบ้านของผู้เสียหาย
นี่ตรงป้อมยามนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้เห็นไหมคะ

คนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจไซเบอร์เนี่ย
ก็คือคนที่นั่งมากับคนใส่หมวก

รูปร่างลักษณะคืออ้วนแล้วก็ผอมสูง
เข้ามาในหมู่บ้านได้แล้วนะคะ ครับ

หมายคือบ้านของผู้เสียหายค่ะ
เข้าไปในบ้านของผู้เสียหาย

กำลังเดินเข้าไปนะคะ

เอ อ โอ้โหแล้วคือ กลาง ถนนเลยนะ
คำถามต่อพอคุณผู้ชมได้ฟังถึงตรงนี้แล้ว
เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าที่อ้างตัวเป็นตำ
ไซเบอร์เนี่ยเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเราไปตรวจสอบให้แล้วคุณผู้ชมค่อยลำดับเรื่องไปกับเรานะคะ
เข้าไปในบ้านของผู้เสียหายไปคุยกันสักประมาณชั่วโมงเศษอะพี่เบิร์ต

หลังจากนั้นครอบครัวนี้ก็ถูกแก๊งตำรวจไซเบอร์นี่แหละ
บุกอุ้มจากร้านอาหารย่านสุขุมวิท ฮะ

ใช่ค่ะ พร้อมกับ โอ้
ข้อหาคือเล่นพนันออนไลน์
นี่ก่อนที่จะขูรีดเงินสี่แสนบาท
แลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี
สุดท้ายถามว่าผู้เสียหายยอมไหม

จ่ายเงินสดให้สี่แสนบาท
เลี่ยมทองราคาสองแสนบาทอีกหนึ่งองค์
แลกกับการปล่อยตัว

เลี่ยมทองอีกสองแสนก็เป็นหกแสนแล้วนะคะ
โชคดีได้ตังค์จากเล่นพนัน
มาเคาะร้ายโดนรีดตังค์จากแก๊งนี้
ใช่ นี่ค่ะ โอ้โห
ทีนี้คุณผู้ชมพอปรึกษากับทนายตั้ม
สื่อก็นำเสนอรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น

ทางครอบครัวเนี่ยยังถูกบุคคลปริศนาโทรมาข่มขู่นะคะบอก
แหมเรื่องแค่นี้ถึงขั้นต้องปรึกษาทนายความเลยเหรอ
เรื่องแค่นี้ถึงขั้นต้องปรึกษาทนายความดังเลยเหรอ?
โอ้โหเป็นเราเรากลัวไหมอะ

ต้องพาครอบครัวหนีไปต่างจังหวัด
แล้วรู้ไหมคะเขามีลูกด้วยนะสิบเอ็ดขวบอะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชม

อยากรู้ไหมคะว่าแก๊งเนี่ยที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจไซเบอร์เนี่ย

พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง

ล่าสุดท่านบอกมาบอกนะคะบอกว่าไปตรวจสอบแล้วนะคะ
พบว่าทั้งหมดสี่คนเนี่ยเป็นตำรวจจริงค่ะ
เอ้าตำรวจจริงด้วย เป็นตำรวจจริงด้วย

เออมิตรภาพไม่มีมีแต่มิจฉาชีพแล้วค่ะงานนี้นะคะ
มีสองคนเป็นตำรวจในสังกัดกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าตำรวจไซเบอร์นั่นแหละใช่ค่ะ
อีกสองคนเป็นตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาน

คนล่าสุดทั้งหมดให้การปฏิเสธ
บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

ตอนนี้ได้มีการเซ็นคำสั่งให้ตำรวจทั้งหมดออกจากราชการไว้ก่อน

ทั้งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เพื่อเอาผิดวินัยและอาญาให้ถึงที่สุด
ไหมคะกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านเนี่ยจับภาพได้หมดเลยอะ

ที่ตรวจสอบเรื่องนี้ให้เร็วมากเลย ครับ